คุณผู้ชมครับมาดูอีกเรื่องที่กำลังโอ้โหวุ่นวายกันอยู่เหมือนกัน

เรื่องของปปช.
ที่บอกว่าจะให้มีการตรวจสอบบัญชีทรัพย์สิน
และไปเกี่ยวข้องกับกรรมการของสภามหาวิทยาลัยด้วยนะครับ
เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องเป็นราวที่ต้องมีการพิจารณาอย่างเข้มงวด
ต้องมีการพิจารณาอย่างรอบครอบ

ออกประกาศเรื่องกำหนดตำแหน่งของผู้มีหน้าที่ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน
ตามมาตรา หนึ่งร้อยสอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ซึ่งกฎหมายนี้นะครับได้รวมไปถึงนายกสภามหาวิทยาลัย
กรรมการศาสนาอธิการบดีมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ

จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง
เพราะว่าตอนนี้คุณกรรมการมหาวิทยาลัยเนี่ย
โอ้โหเตรียมลาออกกันหลายท่านนะครับ
เพราะว่าท่านดำรงตำแหน่งในฐานะนักวิชาการ
แล้วก็ถูกเชิญเข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้บอกว่า
แล้วจะต้องยื่นให้แสดงบัญชีทรัพย์สิน
จะเป็นการวุ่นวายหรือเปล่า
ก็เลยบอกออกดีไหมนะครับ
หลายแห่งหลายมหาวิทยาลัยเริ่มเป็นแบบนี้แล้ว

เรื่องของข้อกฎหมายตรงนี้อย่างเข้มงวดนะครับ
สภามหาวิทยาลัยเตรียมยื่นใบลาออกจากตำแหน่ง
เนื่องจากไม่พอใจกับประกาศฉบับดังกล่าว
โดยบอกว่ายังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะได้แก้ปัญหาอย่างไร

อยู่ระหว่างรอฟังความเห็นจากที่ประชุมอธิการบดี

รวมทั้งหาบรือกับนายวิศนุเครืองามรองนายยกรัฐมนตรีนะครับ
โดยจะพยายามให้ได้ข้อยุติภายในสัปดาห์หน้า
เพื่อให้กรรมการสภามหาวิทยาลัยได้มีเวลาตัดสินใจ

บอกว่าตอนนี้ขอก่อนใจเย็นก่อนนะ

เพราะกฎหมายจะมีผลบังคับใช้ในวันที่สองธันวาคมนี้
พร้อมยืนยันว่าสิ่งที่ปปชดำเนินการนั้น

ว่าด้วยปปชที่กำหนดให้ตำแหน่งผู้บริหารระดับสูง
ใช้อำนาจปกครองทางบริหารต้องแสดงความโปร่งใสนะครับ
ขณะเดียวกันก็มีรายงานนะครับว่าในวันนี้เวลา สิบนาฬิกา
นายนิวัชชัยเกษมมงคล รองเลขาธิการคณะกรรมการปปช.
เตรียมเดินทางไปพบรองนายยกวิศนุเครืองามที่ธรรมเนียบรัฐบาล
เพื่อหาบรือเรื่องดังกล่าวแล้วนะครับ
โดยรองนายกวิศนุนะครับได้ตอบคำถาม
ที่ว่าพระเถระชั้นผู้ใหญ่และองค์คมนตรีที่เป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัย
จำเป็นต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินด้วยหรือไม่
เพราะว่ามีพระเถระเป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัยจุฬา

จุฬาลงกรราชวิทยาลัยนะครับซึ่งเป็น มหาวิทยาลัยสงฆ์นะครับ
ก็อาจจะต้องโดนตรวจสอบเรื่องของบัญชีทรัพย์สินหรือเปล่านะครับ
โดยรองนายกวิศนุบอกว่าตามกฎหมายถ้าดำรงตำแหน่งก็ต้องยื่น
ยืนยันคิดเสนอให้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ ในการแก้ปัญหานี้
เพราะอำนาจวินิจฉัยอยู่ที่ปปชนั่นเองนะครับ

ด้านของพระพรหมมุณีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาบราม
กรรมการมหาเทระสมาคมและก็เลขานุการสมเด็จพระสังฆราช
ในฐานะอุปนายกสภามหาวิทยาลัย มหามงกุฎราชวิทยาลัย หรือว่ามมร.
บอกว่าประกาศปปชฉบับนี้

หากมีการบังคับใช้จริงโดยที่ไม่มีการแก้ไข
กรรมการสภาของมมรคงจะลาออกกันหมดเหมือนกัน ครับ
รวมไปถึงตำแหน่งนายกสภามร.
ซึ่งสมเด็จพระสังฆราชดำรงตำแหน่งอยู่ด้วยนะครับ ครับ
เพราะผู้ที่เข้ามาทำหน้าที่กรรมการสภามหาวิทยาลัย

ยังถือว่าเป็นผู้เสียสละจากภาระงานตามปกติ
ปปชอยากตรวจสอบเรื่องของการทุจริต
ยังมีอีกหลายเรื่องหลายวิธี

แต่ไม่ควรทำในลักษณะเวียงแหแบบนี้นะครับ

ว่าวันนี้ทางรองเลขาธิการปปชนะฮะ
จะไปพบกับรองนายยกวิศนุ
ที่ทำเนียบรัฐบาลจะได้หาบรือแล้วก็จะมีข้อสรุปออกมาหรือไม่อย่างไรนะครับ ใช่เรื่องนี้เนี่ยเป็นประเด็นที่พาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐใหญ่ที่สุดวันนี้
เป็นเรื่องใหญ่นะครับตลอดระยะเวลา สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ